ดูความคืบหน้าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมนะคะ
กรณีแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดลูกแล้วก็ลูกอายุได้สักประมาณหกเดือน
อยากลดน้ำหนักค่ะไปกินยาลดน้ำหนัก
และสุดท้ายเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อ่างทองนะคะ
ที่สุดแล้วก็มีการขยายผลจนทราบว่าต้นตอนแหล่งที่มาของยา
มาจากที่ไหนก็คือมาจากที่กาลสินรองผบตรค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ
ขยายผลการจับกลุ่มโอ้โหปรากฏว่าทำกันเป็นล่ำเป็นสรรเลย
สำหรับที่กาลสินนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ
เพราะว่าเกี่ยวข้องเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์ด้วย
จากสคบก็ดีจากออยก็ดีแล้วล่าสุดมีเรื่องว่า
ตำรวจปอทมีปีเอี่ยวด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้สิ่งสำคัญเลยคือต้องมีการเร่งรัดผลการชนะสูตรพลิกศพคนที่ตาย
แม่ลูกอ่อนก็คือนางสาวมรกฏเจริญกิจเป็นชาวจังหวัดอ่างทองนะคะ
เสียชีวิตจากการที่ไปรับประทานยาลดความอ้วนที่สั่งซื้อมาจากออนไลน์
แล้วมีการขยายผลต่อเนื่องสาวไปสาวมาค่ะ
จนในที่สุดทราบว่า หญิงแม่ลูกอ่อนรายนี้ไปซื้อยาลดความอ้วนมาจากออนไลน์
ก็คือนางสาวสุจิตราเลิศสงครามหรือที่ในวงการรู้จักเนี่ย
ก็คือหมอเดียเป็นคนจ่ายยาให้
เสียชีวิตจากการรับประทานยาดังกล่าวก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับหมอเดียทันทีนะคะ
ทั้งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนเองยังไม่ได้มีการสอบปากคำหมอเดีย
แต่เป็นไปได้ว่าในวันพุธที่สิบกรกฎาคมนี้เนี่ย
เจ้าตัวจะเดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดกับ
ตำรวจยศพันธุ์ตำรวจโทสังกัดกองบังคับการ
ปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค

ในคดีรับสินบนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้า
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะมีการสอบปากคำหมอเดีย

พอขยายผลเนี่ยปรากฏว่าโอ๊ยมันมีหลายส่วนมาเกี่ยวข้องนะคะ
สคบก็ดีโดนซัดทอดไปถึงออยก็ดี
ตำรวจปคบก็ดีเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
คุณผู้ชมรองพบตรบอกว่า
สำหรับพันธุ์ตำรวจโทที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
ทางต้นสังกัดได้มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการ
ปฏิบัติการกองบัญชาการสอบสวนกลาง
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมและมีกำหนดหนึ่งปี
ขณะนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนของ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องตามกันต่อนะคะ
จากการที่เขาอ้างถึงว่ามีออยมาเกี่ยวข้อง
เขาบอกว่าเขาจำหน้าได้เลยนะแล้วออยก็ออกมาบอกว่า
ให้เข้ามาชี้แจงให้เข้ามาชี้ตัวได้เลย